มาดูเหตุที่เกิดขึ้นในผับแห่งหนึ่งที่ระยองนะครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่พี่สาวร้องสื่อ
บอกว่าน้องชายของเธอซึ่งมีจิตใจเป็นผู้หญิง
ก็ไปเที่ยวที่ผับแห่งนี้กับเพื่อนผู้หญิง

น้องชายเธอก็ไปเคาะห้องน้ำเรียก
นึกว่าเพื่อนของเขาอยู่ในห้องน้ำ

ทีนี้ฮะคนที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ย

ถูกเพื่อนของกลุ่มผู้หญิงคนนั้น

จนตอนนี้มีอาการสาหัสเลือดข้างในสมองนะฮะ
คุณผู้ชมมีคลิปเหตุการณ์หน้าผับแห่งนี้ให้ดู
คุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าผู้ชายสวมเสื้อขาว
ถูกล็อกคอออกมาและถูกรุมนะฮะ กอดคอน้องเป็นเพื่อน แน่ องสี่หก หกไงกระเป๋าแดงน่ะวิ่งไปนู่นไง ส มีสี่คน
เกี่ยวสามคนเนี่ย โอ้ย เอาเลยตามสบายเลยเพื่อน
อีนี่อ๋อตบหน้าน้องกูหลาย
ครั้ง น้ำมันบวมอยู่ อ่า อ่า นี่กระชากหัวน้องกู

แน่ แน่ ไอ้

ทีหลังเพิ่งออกมา สอง สี่ หก เจ็ดคน
เขียวพอจบ อ่า เจ็ดคน อีเสือสมฉันจัดมันแน่
เนี่ยภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าผับแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองนะฮะ
เห็นไหมฮะว่ามีกลุ่มผู้ชายเนี่ยล็อกคอ ผู้ชายที่สวมเสื้อสีขาวออกมานะครับนั่นคือคนเจ็บโดนรุมสกรรม
และเห็นผู้หญิงที่ใส่ชุดแสกสีส้มๆแดงๆไหมฮะ โอ้โหเข้าไปทั้งตบทั้งตี เห็นค่ะ
จิกหัวกระชากหัวและจากนั้นกลุ่มผู้ชายเนี่ยก็รุมนะคุณนะแล้ว ก็มีหมัดหนึ่งที่คนใส่เสื้อลายเนี่ย ค่ะ
หมัดใส่เข้าไปเนี่ยปรากฏว่าทำให้น้องสวมใส่เสื้อสีขาวเนี่ยล้มทั้งยืนเลยนะครับ
ส่วนผู้หญิงเสื้อสีดำที่ไปช่วยประคองตัวน้องที่ใส่เสื้อสีขาวนั่นคือเพื่อนกันพยายามเข้าไปห้าม
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์กับเพื่อนแต่ปรากฏว่าโอ้ห้ามไม่อยู่นะฮะ นี่แหละครับ ค่ะ
เรื่องนี้ฮะตัวพี่สาวของผู้บาดเจ็บพี่สาวของผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวที่ถูกล็อกคอไปเนี่ย
ก็คือนางสาวจุรีพรขอสงวนนามสกุลนะฮะนำหลักฐานนี้เข้าร้องเรียนต่อสื่อมวลชน
ว่าน้องชายของเธอก็คือนายอภิเชษอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชายสวมเสื้อสีขาว
ที่ถูกล็อกคอออกมาทำร้ายร่างกายนอกผับนี้นะฮะน้องชายเธอมีจิตใจที่เป็นผู้หญิงนะ
พี่สาวเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นประมาณตีสามครึ่งของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
น้องชายไปเที่ยวกับเพื่อนรวมสี่คนขณะที่น้องชายไปเข้าห้องน้ำกับเพื่อนผู้หญิง
ซึ่งจริงที่ผับแห่งนี้มันเป็นห้องน้ำรวมไม่มีการแยกชายหญิงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
และทีนี้หลังจากน้องชายเนี่ยทำธุระเสร็จจากห้องน้ำหนึ่งแล้ว ก็ออกมาจากห้องน้ำนั้น
แล้วก็ไปเคาะประตูห้องน้ำอีกห้องหนึ่งห้องข้างเนี่ย
คิดว่าเพื่อนยังอยู่ในห้องน้ำก็เลยเคาะดังเคาะไปเคาะมาปรากฏว่า
ผู้หญิงที่เดินออกมาจากห้องน้ำที่ถูกเคาะเนี่ยเป็นผู้หญิงชุดสีส้มนั่นคุณ
แสกสีส้มเนี่ยเปิดประตูออกมาแล้วก็ไม่พอใจถามว่าเคาะทำไมนักหนา
ตัวของผู้บาดเจ็บก็ตกใจเพราะว่าสรุปแล้วไม่ใช่เป็นเพื่อนใช่ไหม
กลายเป็นใครก็ไม่รู้แต่ทีนี้คนชุดแสกสีส้มเขาก็ไม่พอใจเหมือนกัน
ปรีเข้ามาตบหน้าน้องชายของเธอทันทีนะฮะแล้วเกิดการชุลมุนขึ้นในห้องน้ำก่อน
ก่อนที่พักพวกของผู้หญิงเนี่ยซึ่งมีทั้งหมดหกคนเป็นผู้ชายห้าคน
แล้วก็ตัวผู้หญิงคนนั้นที่สวมแสกสีส้มหนึ่งคน
ล็อกคอน้องชายของเธอลากตัวออกมามาที่ลานจอดรถข้างผับ
แล้วก็รุมทำร้ายตามที่ปรากฏในคลิปนะฮะทำให้น้องชายของเธอเนี่ย
ชกต่อยถูกเตะจนหมดสติเพื่อนของน้องเนี่ย
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลระยองล่าสุดนะคุณ
อาการบาดเจ็บสาหัสของน้องชายเธอเนี่ยก็คือมีอาการปวดศีรษะ
ใบหน้าเนี่ยบวมช้ำ โดยแพทย์ระบุนะครับว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือนอย่างแรง
และยังมีเลือดไหลในช่องสมองต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิดนะฮะ

ตอนที่เห็นคลิปแล้วเห็นพี่พูดไหม

เออ ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอม แจกแจงหมดเลยอะค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องของอิทธิพลข่มขู่อีก

บอกแบบนี้ ปรากฏว่ามีโทรศัพท์ลึกลับโทรมาข่มขู่เธอ
ท้าให้ไปแจ้งความได้เลยไม่กลัวเพราะมีเส้นใหญ่
เธอก็เกรงว่าเธอจะไม่ได้รับความปลอดภัยทั้งตัวเธอแล้วก็ตัวน้องเนี่ยฮะและครอบครัวของเธอเนี่ย
กลัวว่าจะไม่รับความปลอดภัยนะฮะเนื่องจากกลุ่มคนก่อเหตุมีอิทธิพล
และมักจะก่อเรื่องลักษณะเดียวกันนี้บ่อยครั้งไปต่อยตีไปทำร้ายร่างกายคนอื่น
ส่วนเธอเองกับน้องเนี่ยคือจริงอาจจะไม่ใช่คนต่างถิ่นแหละ
แต่ว่าเพิ่งจะย้ายกลับเข้ามาที่นี่ ย้ายมาอยู่ที่นี่ อืม
ก็เลยกลัวแล้วฮะกลัวผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ก็เลยนำเรื่องเข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชน
เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่รับความเป็นธรรมนะครับ
และเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคุณมันมีความคืบหน้าในคดีนี้
เพราะว่ากลางดึกสักประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
ปรากฏว่ากลุ่มคนที่ไปรุมทำร้ายร่างกายผู้บาดเจ็บนะคุณ
เข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับใช่ฮะ
แต่เข้ามายังไม่ครบนะ ในกลุ่มมีหกนะ ค่ะ

คือนางสาวธัญชนกพันฤดีอายุยี่สิบแปดปี
นายเหมราชสาวรอายุสามสิบสองปี
นายชะกาดโพธินาคอายุสามสิบเอ็ดปี
แล้วก็นายสารวุฒิบุญการอายุ สี่สิบ ปี
ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจที่สพเมืองระยองฮะ
ทั้งสี่คนรับสาภาพ

รับสาภาพว่าทำร้ายร่างกายนายอภิเชษผู้บาดเจ็บจริงนะครับ
โดยนางสาวธัญชนกผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มนี้นะ
ให้การนะครับว่าวันเกิดเหตุเธอเข้าห้องน้ำหญิงอยู่
แล้วอยู่ก็มีคนมาเคาะหน้าห้องน้ำเคาะประตูห้องน้ำ
เธอก็เลยเปิดออกไปไปเจอนายอภิเชษนะฮะ
เธอก็ไม่รู้หรอกว่ามีจิตใจเป็นหญิง
ใช้คำว่าแบบนี้ไม่รู้หรอกว่านายอภิเชษเป็นกระเทย
เธอก็เลยผลักอกแล้วก็ตบหน้าไปหนึ่งที
ส่วนนายอภิเชษก็ชกที่หัวของเธอชกกลับเหมือนกัน
เธอก็เลยตะโกนเรียกให้แฟนคือนายเหมราช
คนที่มาเข้ามอบตัวด้วยเนี่ยนะเข้ามาช่วยเธอ
และทีนี้ฮะนอกจากนายเหมราชมาแล้ว
เพื่อนของนายเหมราชก็มาหิ้วนายอภิเชษออกไปหน้าผับ
ล็อกคอออกไปแบบนี้แล้วก็ไปรุมทำร้าย
ด้วยความโมโหที่เห็นว่าเป็นผู้ชาย
เพราะตอนนั้นไม่นึกว่าจะเป็นกระเทยเธอบอกแบบนี้
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคนยังไม่ได้มามอบตัว
ชุดสืบสวนของสพเมืองระยองได้ไปติดตามกดดันให้มามอบตัวนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหาผู้ทำร้ายร่างกาย
ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บทางกายและจิตใจ
กลุ่มที่ทำร้ายได้นำเงินไปช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลแก่คน
เจ็บสองหมื่นบาทแต่พี่สาวคนเจ็บบอกไม่ขอรับเงิน
ฝากเงินไปคืน และก็จะประสงค์จะดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
ยิ่งเห็นภาพเห็นคลิปในกล้องวงจรปิด
มันยิ่งเจ็บใจนะนะครับยิ่งแบบว่าโอ้โหมาทำน้องชายแบบนี้ได้ยังไงนะฮะ
ขณะผู้บาดเจ็บเองตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
กลับไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ
ก็ในกลุ่มตอนแรกที่เห็นว่ามีหกคนจริงว่ามีกาดของผับเนี่ย
เขาเป็นคนที่พาตัวของนายอภิเชษออกมาจากผับด้วย

ซึ่งจริงในกลุ่มผู้ทำร้ายร่างกายมีห้าคน